แต่ทีนี้ค่ะไปดูบรรยากาศของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และทางก้าวไกลนะคะ
อย่างที่ทราบว่าหลังจากอกหักจากการโหวตเลือกนายกใช่ไหม
ก็ไปพักผ่อนที่พัทยากับลูกสาว
ก็เลยเดินสายในพื้นที่ภาคตะวันออก
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดดีโอโซนอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ติดตามจากคุณนัทวินทองย้อยนะคะ
คุณผู้ชมครับที่บริเวณตลาดดีโอโซนตอนนี้บริเวณชั้นล่างเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชน
มาให้กำลังใจคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
มาขอบคุณพี่น้องประชาชนจังหวัดระยอง
ซึ่งสามารถกวาดคะแนนสสได้ทั้งจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดที่บริเวณด้านล่างนะครับ
เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ
คุณพิธาริมเจริญรัฐมีการพูดกับพี่น้องประชาชน
บอกว่าในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลโดยสำหรับแปดพรรคร่วม
เพียงแค่มีการรักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชนเรื่องก็มีอยู่แค่นี้
พร้อมกับหยิบยกกรอนของสุนทรผู้ว่าใจของคนมันคดเคี้ยว
ที่มีการส่งสารรับนูลมีการวินิจฉัย
บอกว่ามีการให้สัมภาษณ์กับโทรทัศน์หลายช่อง
แต่ว่าไอทีวียังไม่เคยได้ไปออกรายการ
คุณพิทายังพูดถึงการทำงานของแปดพักร่วมนะครับ
บอกว่าถ้าคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร

ส่วนตัวเองจะขอทำงานทำงานทำงานและก็ทำงานนะครับ
คุณพิธามาขอบคุณพี่น้องประชาชนที่บริเวณนี้
มีพี่น้องชาวจังหวัดระยองเดินทางกันมา
จับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงบ่ายอย่างที่ผมบอก
และจุดที่คุณพิธามาพูดประสัยในครั้งนี้นะครับ
หากมองกลับไปตั้งแต่จุดแรก
ในการพูดปราศัยของคุณพิธาริมเจริญรัฐ

เป็นการพูดถึงทางด้านคุณเสรีพิสุทธิ
ที่มีการให้พักเก้าไกลมีความเสียสละ
แล้วก็บอกว่าให้ถีบลงออกจากเรือ
ส่วนจุดที่สองนะครับที่บ่อวินคุณพิธามีการพูด
เกี่ยวกับการรักษาสัจจะเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าพักการเมืองที่มีการ
ก่อนหน้านี้ที่จะมีการเลือกตั้งนะครับว่าพูดอย่างไร
หลังเลือกตั้งกลับพูดอีกคำหนึ่ง
ส่วนจุดนี้นะครับคุณพิธาริมเจริญรัฐ
ก็มีการเน้นย้ำนะครับว่าจิตใจของคนมันคดเคี้ยว
หากคิดอะไรไม่ออกหากไม่รู้จะตัดสินใจ

ก็ขอให้รักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชน
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะครับคุณพิธานะครับอยู่บริเวณด้านหน้า
ก็มีประชาชนเข้าไปถ่ายรูปนะครับ
แล้วก็ให้เสียงปรบมือกับคุณพิธากันตลอดเลยนะครับ
ซึ่งประชาชนที่มาต่างเรียกคุณพิธาว่านายกของประชาชน
คุณพิธาบอกว่าแม้ว่าตัวเองจะไม่สามารถ

ไม่สามารถเข้าไปในสภาได้ในตอนนี้
แต่ว่าในขณะนี้คุณพิทาบอกว่าจะพร้อมอยู่กับพี่น้องประชาชน
จะอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน
มีประชาชนปรบมือเฮร้องกันดังลั่นเลยนะครับในตอนนี้นะครับ
แล้วตะโกนคำว่าพิธาพิธานะครับ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ

ต้องติดตามนะครับเพราะว่าการลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐจะมีการลงพื้นที่ในจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ซึ่งจังหวัดจันทบุรีเองวันพรุ่งนี้มีสามจุดในการลงพื้นที่นะครับ
เริ่มที่อำเภอโป่งน้ำร้อนก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่บริเวณร้านสัมพันธ์การค้าส่วน สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะขอบคุณพี่น้องประชาชน
จังหวัดจันทบุรีในเขตเมือง แล้วก็ตอนช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
จะไปที่ตลาดเฮงทวีแก่งหางแมวนะครับ
ซึ่งก็เป็นภารกิจคุณพิธาที่เดินทางมาพักผ่อนกับครอบครัว
ที่จังหวัดชนบุรีและ อาศัยในช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนในจังหวัดชนบุรีจังหวัดระยอง
และจังหวัดจันทบุรีก่อนที่จะมีการทำงาน
ร่วมกันกับทางด้านพรรคก้าวไกลในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ

ว่าสรุปแล้วมติของพักเก้าไกลรวมถึงแนวขับเคลื่อนของพักเก้าไกลเป็นอย่างไร
เพราะว่าแต่ละพักการเมืองที่มาหารือร่วมกันกับพรรคเพื่อไทย
ก็บอกนะครับว่าหากมีพักเก้าไกลอยู่ในแปดพรรคร่วมรัฐบาล
พรรคสสเสียงข้างน้อยก็จะไม่มาร่วม
ในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตลาดดีโอโซนจังหวัดระยองครับ

ก็ทางเก้าไกลเขาก็เดินสายทางฝั่งภาคตะวันออก

ชนบุรีระยองจันทบุรีเดี๋ยวไปไล่เรียงดูบรรยากาศกันนิดนึง
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกแต่ก็ไม่หวั่นเลยนะคะ
ด้อมส้มเองก็ไม่หวั่นเหมือนกันนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
พร้อมด้วยคุณเบนจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพัก
และทีมงานพักเก้าไกลจังหวัดชนบุรี
เพื่อปราศัยขอบคุณประชาชนชาวชนบุรีหลังการเลือกตั้ง
เป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกนะคะหลังจากสารรัฐธรรมนูล
สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอชั่วคราว

มวลชนผู้สนับสนุนพักเก้าไกลก็ใส่เสื้อสีส้ม
หมวกสีส้มอุปกรณ์เชียร์ต่างก็เป็นสีส้ม
มีสัญลักษณ์ของพักเก้าไกลมาต้อนรับคุณพิธา
แล้วก็มาให้กำลังใจมาฟังการปราศัยกันด้วย
ฝนตกหนักคุณผู้ชมค่ะ
เป็นแบบโอ้พายุฝนเลยแหละ
ก็กางร่มกันไม่หลบนะ
ไม่ต้องไม่โอ๊ยไม่ใช่ว่าฝนตกแล้ววิ่งหลบเข้าข้างทางกันหรืออะไรนะคะ
ไม่มีเลยยืนตากฝนรอคุณพิธาแล้วก็ฟังคุณพิธาแบบไม่ย่อท้อ
นี่ค่ะ คุณพิธากล่าวท่ามกลางสายฝนว่า
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเราจัดตั้งรัฐบาล
ถึงแม้พวกเขาจะไม่ยอมให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมก็จะลงมายืนอยู่กับพวกคุณ
ว่าแต่ว่าเขาจะให้เลือกตั้งกันมาทำไม
พอเลือกมาเป็นพิธา ก็เลือกกันไปพอเป็นพิธี

เลือกพิธาพอเป็นพิธีใช่ไหม
นี่ไม่ยอมให้เป็นนายกไม่ยอมให้จัดตั้งรัฐบาล
แต่พวกเรายังไม่หมดหวังยังยอมแพ้ไม่ได้

ทั้งแปดพรรคต้องตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้
รัฐบาลของประชาชนที่รักษาสัจจะ

เพราะฉะนั้นจะไม่มีวันยอมแพ้
เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของพระเด็จการ

ในเมื่อไม่ได้อยู่ในสภาก็จะอยู่กับประชาชน

สมกับความตั้งใจที่ประชาชนมีให้

พักเก้าไกลมีสอสอชนะการเลือกตั้งในเจ็ดเขต

ถ้าตอนนี้เรือกำลังรั่วอยู่
จะให้เสียสละออกจากเรือ
หรืออยู่ซ่อมเรือไปด้วยกัน
เราต้องช่วยกันซ่อมเรือไม่ใช่เหรอ
ถ้าพวกเราแปดพักที่ประชาชนเลือกมาช่วยกันซ่อมเรือ
อุดรอยรั่วซ่อมเรือให้มันเข้มแข็ง
แล้วให้คนอื่นขึ้นเรือมาก็จะถึงฝั่งนะ

ดีเบตกันมาไม่รู้กี่ครั้ง
มาขอความไว้วางใจจากประชาชนไม่มีความหมายเลยเหรอ
เลือกตั้งกันทำไมนี่ถามว่าเลือกตั้งกันทำไม
ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้

ถ้าเรือรั่วต้องช่วยกันอุดช่วยกันซ่อม
ไม่ใช่ถีบเพื่อนออกจากเรือ
คุณพิธาฝากเอาไว้แบบนี้ลองฟังเสียงดูค่ะ
หาเสียงมาตั้งนาน ขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง ลงพื้นที่มาขอคะแนน ขอความไว้วาง
ใจจากประชาชนไม่มีความ
หมายเลยเหรอ ประชาชนไม่มี
ความหนาวแล้วเหรอ
เลือกตั้งขึ้นมาได้ไหม
ใครจะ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

ขอแค่ประชาชนอย่าปล่อยมือก้าวไกลก็พอ
คนยังตะโกนเรียกคุณพิธาว่านายกนะน้องคิงเรียกนายก

หลังประสัยจบคุณพิธาทำมือเป็นรูปหัวใจ
ส่งให้ประชาชนที่มาให้กำลังใจ
แล้วไปขอบคุณประชาชนชาวศรีราชาบ่อวิน
ที่แยกที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วก็มีการไปร่วมงานระดมทุน
ช่วงกลางคืนที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจันทบุรีนะคะ

ทั้งชลบุรีระยองแล้วก็จันทบุรี
อีกหนึ่งจุดครับบรรยากาศที่ใต้สะพานลอย
หน้าโรบินสันบ่อวินพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ

นี่นะฮะคุณพิธาบอกว่าเป็นคนรักษาสัจจะครับ

ประชาชนเขาก็บอกว่าอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วประชาชนเขาก็บอกว่าอยากให้ใครเป็นแกนนำรัฐบาล
พอมาวันนี้ผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไง
สัจจะ สัจจะที่มีให้กับประชาชนไว้
คุณพิธาบอกเลยว่าใครพูดอะไรจำได้หมดและตัวเองเป็นคนรักษาสัจจะนะครับ
หลังปลาใสเสร็จก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ย มาขอจับมือแล้วก็มีการแจกลายเซ็น
หลังจากนั้นก็เคลื่อนต่อครับไปขอบคุณพี่น้องประชาชนในจุดอื่นๆต่อไปในแถบภาคตะวันออกครับ